พระเอกมาดเซอร์ทรงผมเป็นเอกลักษณ์ เป้อารักษ์อมรสุภาสิริ เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นมือกีตาร์วงเสลอและก้าวสู่การเป็นนักแสดงครั้งแรก
จากภาพยนตร์เรื่อง Body ศพ สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ซึ่งเพียงผลงานแรกก็ทำให้เขาได้รับชื่อเข้าชิง
รางวัลสุพรรณหงษ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด
และแจ้งเกิดสุดจากภาพยนตร์เรื่องรักสามเศร้า
ที่ร่วมแสดงกับก้อยรัชวินและพีคพัทรัสยา
จากนั้นก็มีผลงานภาพยนตร์และละครตามมาอีกหลายเรื่อง
ด้วยบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์เซอร์เซอร์ติสติสเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์
วันนี้เราไปย้อนดูวันกับภาพเก่าของเขากันดีกว่า
ว่าจะอินดี้มาตั้งแต่ยุคไหนกันครับ
โทคนเรา ยามมีเราไม่เคยสนใจ
แต่ยามที่จะหายไปเราอยากจะขอมันคืนมาใหม่
มองไม่เห็นลง น้ำตามันคงไม่ไหล
แต่ตอนนี้เธอจากไปฉันหยุดไม่ไหว
ผิดครั้งนั้นตัวฉันจำตลอดไป
ขอแค่เธอช่วยหันมามองได้ไหม
ขอโทษของฉันเธอคงไม่ใส่ใจ
แต่ที่ฉันจะพูดไปอยากให้เข้าใจ
ว่าฉันยังคิดถึงเธอ

ตอนกินตอนนอนยังละเมอหา
ทุกเสียงที่โทรมา ฉันจะรีบเดินไปหา แต่ไม่

ชื่นใจของคุณพี่แท่งครับผมสวัสดีพี่แท่งครับผม อุ้ยหัวไหล อุ้ยอะอะโอเคสวัสดีครับพี่แท่งครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับผม ครับผมนี่คือแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราครับคุณเป้อารักษ์ครับผม
มาเล่นด้วยกันเพราะเขาเก่งเหมือนปีศาจเลยครับ เก่งกว่าเทพก็ต้องเป็นปีศาจแล้วครับ ว้าว

วันนี้มารายการภาพลงยุค นะฮะก็ ครับผม
จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับภาพของเราต่าง ครับผม
จะย้อนเวลากลับไปสู่รูปเรื่องราวของเรา

ท่านผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนกันบางรูปเนี่ยเป็นรูปที่ไม่ได้อยู่ใน
จอหรือว่าอยู่ในวงการบันเทิง อ่าเป็นรูปวัยเด็กบ้างในแต่ในในแต่ละช่วงแต่ละวัยของเป้ นะครับชอบดูรูปเก่าไหม อ่าฮะ ครับผม ผมดูน้อยมากครับผม
แต่ชอบดูนะครับถ้ามีโอกาสได้เปิดอัลบั้มไป
ก็จะดูดูไปเรื่อยจนแบบ ดูไม่หยุดอะครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าปกติเราไม่ค่อยได้ไปเปิดดูหรอกครับ
ตอนที่เป็นเด็กมปลายเราก็มีรูปน้อยมากเลย
เพราะว่าสมัยก่อนกล้องมันต้องเป็นกล้องฟิล์มนะครับ

มันจะต้องมีการพกพาตั้งใจไปจริง
ใช่ครับผมมันไม่ใช่เหมือนสมัยนี้

เด็กสมัยนี้มีรูปตั้งแต่ตั้งแต่หัวออกมาจากเอ้ยไม่ใช่ ตั้งแต่เกิดเลยมีรูปตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนโตเลยอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าคอเนี่ยโผ

บอกกลัว เห็นรูปเก่าแล้วกลัว กลัว กลัวตัวเองการเปลี่ยนแปลงมาไกลขนาดนี้ ครับ เหรอทำไมอะ
ย ผมไม่ไม่ไม่ค่อยกลัวครับผม
ไม่กลัวนะ โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเรานะฮะจะไปย้อนวันวาน ไม่กลัวไม่กลัว
นั่ง time machine โซฟาตัวนี้ กลับไปสู่รูปในอดีตของเป้กันนะฮะ
ยังฮะ โอเคเครื่องทำงานไปแล้วนะครับ พร้อมครับผม
ภาพแรกไปสู่วัยเด็กเลย เบบี อ่า เบบีเลย

ด็กๆครับ ได้ตอนเด็กจะโดนแซวตลอดครับว่าปากหนาครับ แล้วก็ผมหยิกเฮ้ยตอน อ่า
เด็กยังไม่หยิกปากหนาครับเป็นแบบโดนแซวว่าปากหนา นี่คืออากงนะครับวันนี้อากงเสียไป นะฮะกี่ขวบครับ
ผมเหรอครับผมจำไม่ได้จริงๆครับ น่า น่าจะเด็กมากครับ ถึง ถึงขวบยังน่าจะ เจ็ด เจ็ คาด ว่า ขวบสองขวบนะ ดูจาก วัยแล้ว
เนี่ยผมมีรอยแผลเต็มหัวเลยรอยแผลเป็นนะ แล้วโตขึ้นมาเราก็เออเราก็เห็นรอยแผล ครับ
เป็นแต่เราจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซนมากตอนที่จำความไม่ได้ซนมากแล้วก็จะมีช่วงที่แม่เลี้ยงไม่เป็นแม่ก็ให้กินนมเรื่อยๆ อ่า อ่า
นมแม่หมดก็ให้กินนมกินนมพอสามขวบตอนแรกอ้วน อ้วนตัวใหญ่อ้วน
เป็นคนที่เหมือนกับถ้ากินนมทีไรก็ไม่ถึงกับแพ้
แต่ว่าอาจจะถ่ายท้องอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความทรงจำที่จำได้ว่ามันเป็นประมาณนี้
ทำให้ผมผอมจนถึงทุกวันนี้ฮะตั้งแต่สามขวบ
แล้วตอนเด็กเนี่ยที่บอกว่าสนเนี่ย

เล่นอะไรชอบเล่นอะไรคนแถวนั้น

โป้งคือแบบที่ตั้งเป็นฐานนะครับ

เด็กผู้หญิงพวกญาติผมก็จะเล่นโดดยางกัน

เออใช่ตอนเด็กต้องปั่นจักรยาน

ตอนเด็กมันก็ล้มบ่อยอยู่แล้วฮะ อ่า

หลายๆอันอีมาก Oh my god.

พอหลังช่วงประถมปลายๆเริ่มเก่งครับ

ไม่รู้ว่าภาพนี้ยังเรียนเก่งอยู่หรือเปล่านะครับ

ไม่เก่งแล้ว เป็นไง มัน
ไม่ไม่ได้เรียนนะครับผมคือเนี่ย

แล้วก็จะเป็นเรื่องเล่นสเก็ตแล้วออกแนวมั่วสุมหน่อยๆ
ออกแนวแบบมั่วสุมหลีสาว

น่าจะกินข้าวนะครับคงเป็นกิจวัตรประจำ ประจำวัน
ที่แบบเรียนเสร็จแล้วก็ออกมากินข้าวเย็นกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้าโรงเรียนอะไรก็ว่าไป

เออ นะฮะแล้วทำไมนี่แก๊งดูหัวเกรียนหมดเลย

มาฝากแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้อยากให้เลือกหนึ่งเพลง
เพลงที่คุณคิดถึงเลยในวัยนี้ก็ได้
ที่มันมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะได้ยินเมื่อไหร่
ของความเป็นเป็นยุคนั้นอยู่จริงๆครับ

เพราะฉะนั้นถ้าให้หลงยุคจริงสำหรับเป้แล้วก็

ดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันชื่นชมชอบร้อยมาลัย โลกสดใสไปด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์สีสันมากมายกันไป
กลิ่นหอมรันจวนใจ ประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม
บรรจงร้อยเป็นมาลัย สนุกสุขใจนักแน่
เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยได้ลา กับแม่ลา
แล้วเธอตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้
โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลืออยู่
โลกสดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็น
เห็นกันอยู่จู่ๆก็หายไป
ดอกไม้มันหายไป
จากโลกอันกว้างใหญ่

เป็นมาลาย สนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยเหนื่อยล้า มาลาย
โปรดติดตามตอนต่อไป